ล่าสุดนะคะคนหนึ่งที่ไปโกหก

ก็คือรองประธานสภาอบตดัง

ไปแจ้งความเท็จว่าถูกจี้ชิงรถ

เคลมประกันแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ

จับกลุ่มนายธนกฤษวัยห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นรองประธานสภาอบตชื่อดังแห่งหนึ่ง

ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน

ประตูสีดำไปตอนกลางวันแสก

ขณะที่ตัวเองกำลังจะขับรถไปดูงานรับเหมา
ถมที่ดินที่จังหวัดสุรินทร์

ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ

ก็ถามทั้งเรื่องรูปภัณฑ์สันธารคนร้าย
ถามถึงลักษณะการลงมือก่อเหตุ

แต่เอ๊ะนายธนกฤษทำไมดูท่าทางดูมีพิรุษ

สุดท้ายค่ะตำรวจเขาก็เลยเค้นสอบถาม

ไม่ได้ถูกจี้ชิงทรัพย์แต่อย่างใด
โกหกขึ้นมาเพราะอยากได้ใบแจ้งความ

แต่ว่าหมุนเงินไม่ทันค่ะรถก็เลยหลุดจำนำ
เลยคิดจะสร้างอุบายนี้ขึ้นมา

ไปยื่นประกอบเคลมประกันกับบริษัทประกันภัย

มันไม่รอดนะคะเรื่องของการโกหกเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาแจ้งความเท็จค่ะ